ฟ้าสางแล้วเล่าได้นะคะคุณผู้ชม
มีตำรวจท่านหนึ่งเป็นถึงผู้กองนะคะยศร้อยตำรวจเอกไปเจอดีค่ะ
คือเขาถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ยผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เล่าบอกว่ากำลังขับรถออกจากบ้านที่ลำปลายมาตรที่จังหวัดบุรีรำ
จะไปที่โรงพักนางรองไปทำงานไปเข้าเวร
และปรากฏว่าระหว่างทางฝนตกอ้าวทำไมมีภาพสาลาล่ะ
เนี่ยผู้กองบอกว่าฝนมันตกหนักกลัวเปียกค่ะ
ก็เลยจอดรถมาหลบฝนสาลาริมทางตรงนี้เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร
แต่เอาเรื่องคร่าวก่อนที่มีการบอกเล่าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของผู้กองเนี่ยนะคะ
แกบอกว่าแกเจอผีเชื่อเรื่องผีกันไหมเชื่อเรื่องผีกันไหมคะคุณผู้ชม
ใครเชื่อไม่เชื่อส่งไลน์มานะคะบอกเราหน่อยนะคะทีนี้
หลังจากที่ผู้กองเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้ว
เราในฐานะนักข่าวก็ต้องมีการไปตรวจสอบเอ๊ะแต่ว่าศาลามันก็เก่าๆนะนะฮะ
ผู้สื่อข่าวค่ะติดต่อสอบถามไปที่ผู้กองท่านนี้
ยศร้อยตำรวจเอกนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลาพงประยูนเป็นรองสวป.
สารวัตรป้องกันและปราบปรามโรงพักนางรอง
ผู้กองเฉลาเล่าให้เราฟังว่าวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุคือ
มิถุนายนตัวผู้กองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค
ออกจากบ้านที่ลำปลายมาตรเราทำกราฟิกให้ดูด้วยนะคะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปเข้าเวรที่โรงพักที่นางรอง
ปรากฏว่าระหว่างทางฝนมันตกหนักเลยแวะหลบฝนสิคะไม่รอค่ะ
เข้าไปที่สาราริมทางปักหมุดให้นะคะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ย
สาราริมทางตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านบัวตะรุ่ง
ตำบลนางรองค่ะผู้กองเล่าต่อบอกว่าเข้าไปนั่งพักได้สักประมาณสิบนาที
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ภรรยาดู
คือตั้งใจจะบอกว่าติดฝนอยู่นะยังไปไม่ถึงโรงพัก
พอคุยเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมจำไว้นะคะพอคุยเสร็จปุ๊บ
ผู้กองบอกว่าปิดเครื่องเลยเพราะตอนนั้นแบตเตอรี่เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์
แบตจะหมดจากนั้นก็นั่งรอให้ฝนหยุดตกต่อค่ะ
คือลักษณะการนั่งของผู้กองเนี่ยหันหน้าออกไปที่ถนน
คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งผู้กองบอกว่าจู่
ได้ยินเสียงมีคนเข้ามาทักทางด้านหลังบอกว่า เสียงผู้ชายนะ

จะไปไหน
เสียงผู้ชายอย่างนี้จริง จริงผู้กองเล่าแบบนี้ อย่างนี้เลยเหรอ
แต่พอหันไปดูเท่านั้นแหละค่ะ ไม่เจอใครฮะไม่เจอใคร
ตอนนั้นพยายามมองโลกในแง่ดีคิดในแง่ดีว่าเอ๊ะเสียงจากโทรศัพท์หรือเปล่า
แต่พอทบทวนคิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่ที่เล่าจำได้

ปิดโทรศัพท์ไปแล้วงั้นไม่ใช่แล้วแต่ก็พยายามคิดในแง่ดีว่าอะหูแว่วละกัน
แต่เรื่องมันไม่จบค่ะมีต่อ
ผู้กองบอกว่านั่งต่อสักพักได้ยินเสียงผู้ชายผู้หญิงและเสียงเด็กหัวเราะคิกค่ะ